จากการที่มีแม่ค้าผลไม้คนหนึ่งย่านปฐุมธานีเนี่ยถูกฆาตกรรม
แล้วก็หมกอยู่ป่าย่าตั้งแต่ สิบห้ากรกฎาคมที่ผ่านมา
ตำรวจก็พยายามสืบหาตัวนะคะว่ามันเกิดจากอะไรสาเหตุคืออะไร
และใครเป็นคนฆ่าล่าสุดจับตัวได้แล้วนะคะ
เป็นวินรถจักรยานยนต์ค่ะที่ไปรับเธอหน้าเซเว่นอีเลเว่นนี่แหละ
แล้วก็ตัดสินใจฆ่าเธอเพื่อชิงทรัพย์
พาคุณผู้ชมไปดูคลิปการทำแผนกันเลยค่ะ
นี่คือนายสามารถธัญผลวัยยี่สิบเจ็ดปีนะคะ

ให้ดูแล้วค่ะว่าเขาเนี่ยฟันศอกใส่แม่ค้าขายผลไม้
หรือว่านางสาวพิไลวันแก้วรักษาหรือว่าจิ๊กนะคะ
แล้วก็ทำให้เธอล้มลงไปในป่าย่าข้างทางในซอยเทพกุญชร ยี่สิบเอ็ด
สภาพศพของเธอเนี่ยนะตอนที่มีคนไปเจอก็คือกรามซ้ายถูกตีจนหัก
มีบาดแผลถูกแทงเข้าที่ชายโครงด้านซ้ายแล้วก็ลิ้นปี่ด้วยค่ะ
หลังเกิดเหตุเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาก็สืบสวนและแกะรอยจากกล้องวงจรปิดตามเส้นทางที่คนร้ายหลบหนี
ถึงได้รู้ว่าคนร้ายเนี่ยคือวินรถจักรยานยนต์เบอร์สิบเอ็ด
นายสามารถคนนี้เนี่ยนะคะไปรับผู้ตายมาจากหน้าร้านสะดวกซื้ออีเซเว่นอีเลฟเว่น
แล้วภาพจากกล้องวงจรปิดที่เห็นคือขี่เข้าไปนะสองคน
แต่ขี่ออกมามีคนเดียวค่ะแล้วก็หลบหนีไป
พอแบบนี้ตำรวจก็มั่นใจเลยก็เลยรวบรวมพยานหลักฐานขออนุมัติศาลออกหมายจับนะคะ
นายสามารถโดนออกหมายจับข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาแล้วก็ชิงทรัพย์
รับสารภาพแต่โดยดีค่ะว่าชิงทรัพย์กระเป๋าสะพายของผู้ตายจริง
แต่จังหวะที่จะขโมยไปผู้ตายพยายามขัดขืนแล้วก็ยื้อแย่งกระเป๋ากลับคืนค่ะ
เขาก็เลยตีศอกเข้าไปที่ปลายคางของผู้ตาย
ผู้ตายตกรถจักรยานยนต์ลงไปนอนกับพื้น
แล้วก็ถีบผู้ตายลงไปในป่าย่าข้างทางค่ะ
ตรวจสอบประวัติผู้ต้องหารายนี้นะเขาบอกว่ามีประวัติเสพยาเสพติด
แล้วก็ครอบครองยาเสพติดด้วยแถมยังมีประวัติการลักทรัพย์รถจักรยานยนต์อีกต่างหาก
เห็นว่าเพิ่งจะพ้นโทษมาได้เนี่ยเจ็ดเดือนเท่านั้นเอง
แต่ที่ต้องสอบสวนโดยละเอียดอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าสภาพศพเนี่ย
เธอมีรอยแผลถูกแทงที่ชายโครงด้านซ้ายด้วย
แต่ว่านายสามารถบอกแค่ว่าตีศอกเข้าไปที่ปลายคางอย่างเดียว
ตอนที่ทำตัวไปทำแผนเนี่ยวินมอเตอร์ไซค์คนอื่นตะโกนด่าเลยนะ